เพราะว่าพูดถึงยุคโควิดสิบเก้าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไร

หน้ากากอนามัยนี่ผมกำลังจะควักอะไรออก

เดี๋ยวคุณเขาให้ใส่ข้างใน
ไม่ได้ใส่ทับเฟสชิลแบบนี้

แหมหมอกหมอกจางหรือควันคะ
เอ้าคือจะบอกแบบนี้ว่าบางทีบางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้หน้ากากอนามัยคืออะไร
บางคนหน้าใหญ่ก็คือผมผมเป็นคนหน้าใหญ่ผมยอมรับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเวลาดึงมากอ้ามากมันขาดครับคุณชิสา

ก็ต้องหาอันใหม่ทีนี้พอมันขาดทำยังไงมีหนุ่มคนนี้หัวใสลองใช้วิธีแบบนี้เฮ้ยได้เหรอครับ
มันอาจจะไวนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนี่ดึงปุ๊บสายขาดดังปึ้ง

ส่วนอีกหนึ่งสาย ทัดหูเอาไว้ดูหลอกว่าสามารถคาดได้อยู่
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออันนี้ผมไม่เคยลองทำจริงนะ

ไม่อยากลองเรื่องอะไรเอาอะไรแปลกปลอมเข้าปาก
แต่เรื่องของเรื่องน่ะสายที่มันขาดแบบนี้เนี่ยผมมีวิธีทำนะเอาจริงอันนี้เรื่องจริง

ก็คือถ้ามันขาดจากคั่วเอาปากกาออกมา แล้วก็แทงโบ๊ะมันลงไปให้มันเป็นรู

แล้วก็เอาสายที่มันหลุดเนี่ยสอดเข้าไปในรูแล้วก็พันมัดใหม่
โอ้โหคุณชนะคุณนี่ฉลาดปราดเปรื่องมากเลยไอเดียคุณนี่เจ๋งมากจริง
ไปได้ทำอย่างนั้นไม่ต้องเอาเข้าปากอมไว้ทำไม ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
หรือบางคนเขาใช้อย่างนี้คือถ้าแบบว่าขาดจริงนะก็อาจจะเอาปิดปากไว้อย่างนี้
ปิดเอาไว้ก่อนเพื่อเวลาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อทำยังไงรู้ไหม
ไปซื้อของใหม่มาใช้ให้มันถูกต้อง
อย่างน้อยก็มีกันไว้ก่อนชั่วคราวยังไงร้านสะดวกซื้อก็มีให้เราอยู่แล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น ทำให้มันถูกวิธีสิ่งที่มันแปลกปลอมอย่าเอาเข้าปากครับ ค่ะ

ดิฉันปลาบปลื้มมากเลยนะคะที่ได้รับคำแนะนำจากคุณชนะในวันนี้ เพราะสายผมขาดบ่อยผมเป็นคนหน้าใหญ่ จริงผมมี มีปัญหาแบบนี้
ปัญหาบ่อยผมดึงปืนปั้งบางทีดีดเข้าจมูกเข้าตาก็มี โอ้โหดีนะเนี่ยที่เชื้อโรคไม่ทันเข้าร่างกายคุณอะ เป็นประสบการณ์เล่าแชร์กันไปอะแต่ไอเดีย นี่ผมเล่าทำไมก็ไม่
คุณชนะดีนะคะก็ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ
เพราะว่ายังไงเนี่ยหน้ากากอนามัยมันก็สำคัญมากในยุคนี้และต่อไปด้วยเหมือนกัน